ตำรวจภูทรภาคห้าร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงใหม่
ไปทลายเครือข่ายค้ามนุษย์โดยการเปิดร้านคาราโอเกะบังหน้า
แล้วก็ล่อลวงเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไปขายบริการทางเพศครับ
ตำรวจภูทรภาคห้าร่วมกับทหารมณฑนทหารบกที่สามสิบสาม
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์องค์กรเอกชน
เข้าปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายแก๊งค้ามนุษย์ที่เปิดร้านคาราโอเกะบังหน้า
ในตัวเมืองเชียงใหม่ทั้งหมดเจ็ดร้านครับ
โดยมีนายบุญยสิทธิ์รุ่งธนเกียรติเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็นายสืบพงศ์เหนะเป็นคนดูแลร้านในเครือข่ายทั้งหมด
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ไปสืบทราบมีการล่อลวงเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ขายบริการทางเพศให้กับลูกค้า
โดยมีเด็กผู้เสียหายสามารถหลบหนีออกไปขอความช่วยเหลือกับศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัว
และป้องกันปราบรามการค้ามนุษย์ตำรวจภูทรภาคห้า
เจ้าหน้าที่จึงวางแผนเข้าจับกลุ่มเครือข่ายดังกล่าว
พร้อมกับช่วยเหลือเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่ถูกล่อลวงไปขายบริการทางเพศได้ เจ็ด คน
ส่วนนายบุญยฤทธิ์ขอไปครับส่วนนายบุญยสิทธิ์นั้นซึ่งเป็นเจ้าของไหวตัวหลบหนีไปได้
ตรวจสอบประวัติพบมีหมายจับสารจังหวัดเชียงใหม่สามหมายด้วยกัน
ผลตำรวจตรีทรงธรรมอันภาษณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าก็กล่าวว่า
พฤติกรรมของแก๊งค้ามนุษย์กลุ่มนี้จะใช้หน้าม้าเป็นวัยรุ่นครับ
ล่อลวงเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทางสื่อสังคมออนไลน์
โดยเสนอผลตอบแทนจูงใจให้กับเด็กนะครับ
ขณะที่ทางด้านของปปงได้นำกำลังเข้าไปตรวจยึดเครือข่าย
แก๊งค้ามนุษย์กลุ่มนี้เป็นการยึดทรัพย์นะครับ
หมู่บ้านจัดสรรหลายแห่งในตัวเมืองแล้วก็รอบเมืองเชียงใหม่
พร้อมกับยึดทรัพย์ที่เชื่อว่าได้มาจากการค้ามนุษย์มูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
และยังอยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อยึดทรัพย์ในพื้นที่ต่างในจังหวัดอีกจำนวนมาก
คาดว่าจะได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทครับ